เจ้าพ่อใบ้หวยนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจอเรื่องสะเทือนใจอย่างแรงเลยค่ะ

มนศิษย์เนี่ยเป็นดาราบ้าหวยคุณ
จะมาชวนคนเล่นการพนันทำไม

ด่าว่ากระเทยแก่ยังไม่เสียใจเท่านี้เลยนะคะ
แถมยังฝากบอกกองสลากให้ชวนพี่มนต์สิทธิ์ไปเป็นพรีเซนเตอร์ซะเลยค่ะ ใบ้หวยมาโดนแล้วก็มาหาว่ากันว่า อัน สงสัยมันเป็นพรีเซนเตอร์สลากกินแบ่งหรือเปล่าดูสิไอ้หน้าอันนั้นไอ้หน้าอันนี้อะไรเงี้ยเราก็
ไม่ชอบแล้วพออ่านดูเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วถ้าด่าเราแบบเออกระเทยเท่ากระเทยแก่นี่ไม่ได้ไม่เคยโกรธเลย อยากให้เขาติดต่อมาพรีเซนเตอร์จะไม่เอาสักกระบาทเลยสลากกินแบ่งมันถูกมันถูกกฎหมาย ไม่ไม่ไม่เชิงว่าชวน
เพราะว่าแฟนทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ยเขาชอบอยู่แล้ว

มาอาจจะเอาศูนย์ใส่หรือเอาหนึ่งใส่กับเรื่องของหมู่เจ้า
ถ้าพูดถึงสิ่งถูกปุ๊บเหมือนแม่กะ